ส่วนเรื่องนี้ก็เพจสายใหม่ต้องรอดไปช่วยค่ะ
คือมีญาติของผู้หญิงคนนึงร้องไปทางเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ออกไปหางานทำ
แต่สุดท้ายถูกกักขังเอาไว้ในบ้านหลังหนึ่งให้ไปช่วยหน่อย
แต่ไปมาไม่รู้ว่าเรื่องมันมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยหรือเปล่า
เป็นเรื่องแบบไม่ใช่ไม่ตรงกันเลยอะ

ไปดูตอนที่ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ก่อนค่ะ เขามาเขาจะมาเองได้ไงคะเขาไม่ได้มาเองค่ะ เขาไม่มาเองไงเขาเรียกรถแท็กซี่มาแต่เขาอยู่ไหนเนี่ย เขาเรียกรถแท็กซี่มาก็จริงค่ะ แล้วทำไมไม่ไปส่งที่บ้านนะคะ ใช่

ญาติบุกไปที่ตึกแถวในซอยตลาดศรีทองคำเขตดินแดงกรุงเทพ
เพื่อตามหานางสาวพรที่ถูกกักขังอยู่ชั้นล่างของตึกแถวตรงนี้
ไปถึงเนี่ยเจอกับในพงศ์อายุห้าสิบปีบอกเป็นเจ้าของบ้าน
ยินดีให้เข้าไปตรวจสอบซึ่งก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร
แต่จังหวะนี้นางสาวพรเดินออกมาจากตึกแถวตรงนั้น
คือเดินออกไปได้สักห้าร้อยเมตรแล้วไปเป็นลมหมดสติค่ะ
กู้ภัยต้องช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลราชวิถี
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวในพงศ์เจ้าของบ้านไปสอบปากคำที่สอนอดินแดง
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่า
ก่อนหน้านี้ได้รับการประสานจากญาติว่านางสาวพร เรียกแกรป
แต่ทำไมไปโผล่แถวดินแดง
แล้วนางสาวพรส่งคลิปไปขอความช่วยเหลือและส่งพิกัดให้
พอได้ข้อมูลก็เลยรีบไปช่วย
พอไปถึงนางสาวพรถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ท่าทางหวาดกลัวเครียดอย่างมากถึงขั้นเป็นลม
ในเอนามสมมุตินะคะเป็นสามีของนางสาวพรบอกว่า
คบหากับนางสาวพรมาปีนึง
ก่อนหน้านี้ทำงานที่เดียวกัน

ที่อยู่ที่อำเภอแม่เสรงจังหวัดแม่ห้องศร

ก็เลยหางานทำผ่านลิงก์ในแอปพลิเคชันไลน์

แต่พอตรวจสอบดูปรากฏว่าไปโผล่อยู่ดินแดง

พอโทรหาแฟนสาวบอกว่ากลัวมากปวดหัวมาก

สามีก็เลยขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
ทีนี้นางสาวพรพออาการดีขึ้นหลังจากไปช่วยแล้วเป็นลมใช่ไหมคะ

เธอได้รับการติดต่อจากในพงศ์
ว่ามีงานดูแลผู้สูงอายุนะ
บ้านหลังนี้อยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี
พอไปถึงอ้าวไม่มีงาน
ในพงศ์ก็เลยพามาที่บ้านของในพงศ์

เธอบอกเธอกลัวมากเลยไม่รู้จักกับในพงศ์มาก่อนเลย
เขาให้ไปทำงานที่ปาเกะไปที่ปาเกะแล้วมันไม่

เขาก็เลยให้มาที่ดินแดน
แล้วหลังจากนั้นเขาทำยังไงต่อครับ

เขาก็ล็อกประตูอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เหมือนว่าเหมือนว่าอ่า
ขังเราอยู่ในบ้านเลย ค่ะ

ยืนยันว่าไม่รู้จักกันเลยเนาะ ค่ะ

แต่คุณผู้ชมค่ะมาฟังตรงนี้ดีค่ะ
เรื่องมันมันมันไม่ใช่เลยอะ

ตัวในพงศ์อะค่ะเจ้าของบ้านนะคะ

ที่บอกว่าในพงศ์ไปกักขังนางเสาพร

จะบ้าเหรอไปกักขังอะไร
ผมกับพรเป็นแฟนกัน
คบกันมาปีกว่าแล้ว
โอนเงินให้นางสาวพรใช้ด้วยนะ

ล่าสุดซื้อกระเป๋าให้ด้วย
แล้ววันนี้นางสาวพรก็นั่งแท็กซี่มาหาผมที่บ้าน
ผมมาจ่ายค่าแท็กซี่ให้ด้วยซ้ำนะ
กักขังหน่วงเหนียวอะไรไม่รู้เรื่องเลย
รวมทั้งหมดประมาณเท่าไหร่พี่ที่เราโอนให้เขาใช้ไปครับ
คร่าวๆไหม คร่าวๆนะ

หมื่นหมื่นกว่านี่แหละ ประมาณ ก็อย่าง ภายในระยะเวลาหนึ่งปี คือตัว

เขาก็ขอเงินค่ารถไปพัน
แล้วก็ ขอเงินค่าค่าซื้อกระเป๋าน่าจะเห็นกระเป๋าสีฟ้าของเขาอะ
เขาขอออกเพราะว่าบอกว่า เปลี่ยนใจแล้วจะไปทำจะไปทำงานกับน้อง
ผมบอกผมก็เลยบอกว่า ถ้าไปถ้าไปนี่คือไม่ได้เจอกันอีกแล้วใช่ไหม
ถ้าไม่ได้เจอกันอีกแล้วไม่เป็นไร ไม่ต้องโทรมาขอเงินอีกนะ
ยังไงกันล่ะทีนี้นางสาวพรมีสามีนะคะ
สามีเป็นคนแจ้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
ว่าภรรยาออกมาสมัครงานแล้วเหมือนบอกติดต่อไม่ได้
แล้วมีอาการปวดหัวแล้วหายไปเลยอย่างเงี้ยอืม
แล้วไปเจอที่บ้านในพงศ์นึกว่าในพงศ์กักขังเอาไว้
พงศ์บอกเปล่าเลยผมเป็นแฟนนางสาวพร
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของในพงศ์อีกรอบนึง
ไปคุยกับเพื่อนบ้านของในพงศ์ขอใช้เป็นนามสมมุติ
เรียกว่านางสาวบีก็แล้วกันนะคะ
บีบอกว่าเมื่อวานนี้สิบเอ็ดโมง
ผู้หญิงคนนี้นั่งแท็กซี่มาบ้านในพงศ์
ในพงศ์ออกมารับ ในพงศ์ช่วยยกกระเป๋าเข้าไปในบ้าน
เขาก็สีหน้ายิ้มแย้มกันทั้งคู่
ไม่ได้มีการฉุดกระชากลากถูบังคับขู่เข็นอะไรเลย
ไม่มีเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลยด้วย
เพื่อนบ้านยังงงเลยตกใจเลยสรุปมันยังไงกันแน่
ทีมข่าวเลยถามไปที่ครอบครัวของนางสาวพร
ได้ข้อมูลมาว่าพอตำรวจสอบปากคำทุกคน
ตำรวจคุยกับสามีของนางสาวพร
ตำรวจคุยกับนางสาวพร ตำรวจคุยกับในพงศ์
สุดท้ายแล้วตกลงกันว่านางสาวพรกลับไปอยู่กับสามี
ส่วนในพงศ์ก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
และก็ไม่สามารถไปเอาผิดดำเนินคดีอะไรนายพงศ์ได้
ไม่ได้กักขังหน่วงเหนียวไม่ได้หลอกลวงอะไร
สุดท้ายต่างฝ่ายต่างไปไปมีชีวิตของตัวเอง
เรื่องเข้าใจผิดกัน และตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
ใช่ค่ะก็เห็นใจเพจสายใหม่ต้องรอดเหมือนกันเนอะ
บางทีเจอบางเรื่องมันอ้าว รับเรื่องมาอย่างหนึ่ง
ไปไปมามาเหมือนเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้

เรื่องเวลาเขาแจ้งมาแล้วมันเฮ้ยมันน่ากลัวใช่ไหม
จริงก็ไปถึงนางสาวพรเป็นลมล้มพับไปเลยก็ดูน่าเป็นห่วงไงคะ